ช่วงนี้ไปติดตามข่าวกีฬาอื่นที่น่าสนใจในรอบวันกันค่ะ
เริ่มกันที่การชั่งน้ำหนักศึกการชั่งน้ำหนักที่ค่ายมวยเกียรติกิรินนะคะ
ก่อนที่จะขึ้นชกศึกกำปั้นสถานโลก ไอ บี เอฟ ที่เวทีมวยชั่วคราวค่ะ
โรงเรียนแม่ตื่นวิทยาจังหวัดลำพูนนะคะ คู่เอกค่ะคือดาวเหนือเรือใบไข่มุกนะคะ
จะป้องกันแชมป์จูเนียเวลเตอร์เวท หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์ ไอ บี เอฟ แพนแปซิฟิก
เจอกับไอแซคเลติเดนนะคะผู้ท้าชิงรองแชมป์อันดับที่สี่จากอินโดนีเซียค่ะ
ซึ่งทั้งคู่ก็ผ่านตาชั่งได้สบายๆค่ะ ส่วนคู่อื่นๆในวันนี้นะคะ
ก็มีการเจอกันของส่องแสงลูกเจ้าพ่อโรงต้มเจอกับซูรี่บาเรร่าพิกัดหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
พร้อมด้วยเพชรดำเรือใบไข่มุกนะคะเจอกับเหล็กกล้าวอสุพรรณนะคะ
ในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์มีการเจอกันของสายฟ้าเกียรติศักราชานะคะ
พบกับเด่นเหนือสิทธดอนรุ่นหนึ่งร้อยสามสิบปอนด์
แล้วก็พยักขุนแปะเสรีผู้พิสิทธิ์นะคะชิงแชมป์มวยไทยล้านนาค่ะ
เจอกับแก่นเพชรศูนย์กีฬาห้วยต้มนะคะ ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
สัญญาณถ่ายทอดสดวันนี้นะคะตั้งแต่เวลาสี่โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ
ซึ่งถ้าเกิดว่าในไฟล์ทนี้ดาวเหนือสามารถป้องกันแชมป์ได้
ก็มีคิวชกรออยู่นะคะจะเป็นคู่นำรายการ
ในศึกกำปั้นสถานโลก แปดสิบห้า ปีแม่โจ้ในวันศุกร์ที่ สิบสี่ ธันวาคม
ที่มหาวิทยาลัยแม่โจ้จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ก็ถ่ายทอดสดเหมือนเดิมค่ะ ไปต่อกันที่กอล์ฟเอเชียนทัวร์นะคะ
รายการ ควีนส์คัพ สองพันสิบแปด ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์
พระบรมราชินีนาถในรัชกาลที่เก้าค่ะโดยมูลนิธิธงชัยใจดีนะคะ
ที่จะเปิดฉากระหว่างวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนไปถึงสองธันวาคมนี้
ก็แบ่งเป็นจากการแข่งขันเอเชียนทัวร์ เจ็ดสิบ คน โปรไทย สี่สิบ คนนะคะ
ร่วมด้วยกับนักกอล์ฟรับเชิญอีก ยี่สิบสอง คนด้วยกันค่ะ
ปิดท้ายที่การท่องเที่ยวและกีฬานะคะ
ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะแถลงข่าว
การจัดการแข่งขันวิ่งผลัดกรุงศรีอยุธยาคิซูน่าเอกิเด้ง
ที่จะจัดขึ้นในวันที่ สิบสาม มกราคมปีหน้านะคะ จัดขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่สาม
เพื่อสารความสัมพันธ์อันดีที่มีมามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ปีระหว่างไทยกับญี่ปุ่น
เส้นทางนะคะรอบอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยาที่ยังคงความงดงามของโบราณสถานอันทรงคุณค่า
ในการวิ่งผลัดส่งต่อสายสะพายทาซูกินะคะระยะทางรวม สิบสามจุดหก กิโลเมตรค่ะ
ซึ่งได้รับความสนใจจากคนไทย คนญี่ปุ่นรวมถึงชาวต่างชาติเข้าร่วมกว่า สองพัน คนจำนวน สี่ร้อย ทีมด้วยกันค่ะ